ทุกครึ่งปีเนี่ยเขาก็จะจัดอันดับมหาเศรษฐีถูกต้องป่ะ
ของประเทศไทยว่าใครขึ้นใครลงทำให้น่าสังเกตว่าอันดับหนึ่งปีนี้เป็นของใครก่อนดีกว่า
คือต้องบอกก่อนว่าเมื่อกี้นี้พี่มดบอกว่าน้ำมันลงใช่ไหมคะทองก็ลง
สินมหาเศรษฐีก็ลงเหมือนกันนะคะในช่วงโควิดที่ผ่านมาถึงตอนนี้
มันจะเป็นช่วงที่เศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวแต่เขาบอกว่า
ทรัพย์สินของมหาเศรษฐีไทย ห้าสิบ รายชื่อเนี่ยลดลงเกือบ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ อยู่ที่
แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ ห้าจุดสามหนึ่ง ล้านล้านบาท
เป็นตัวเลขที่ไม่อาจเอื้อมจริงจริงอะดูรายชื่อกันหน่อยนะคะอันดับหนึ่งยังคงเป็นเจ้าเดิมค่ะพี่น้องเจรวนนท์นะคะ
มูลค่าทรัพย์สินอยู่ที่ เก้าจุดสามสาม แสนล้านบาท ใช่ค่ะ อีก นิดเดียว นิดเดียว อีกนิดนึงล้านล้านแล้วเนาะอีก นิดนึงอะ ล้านล้านละ
แต่เขามีสองสายนะคะมีที่ในไทยกับที่แบบอินเตอร์อันนี้ก็คือสายอินเตอร์
ทั้งหมดตอนนี้รับสินเขาอยู่เป็นอันดับสองของประเทศไทยไปแล้ว
แสนล้านบาทก็คือเก้าแสนสามหมื่นล้านบาท
ก็คือน้อยกว่าเบอร์หนึ่งอยู่แค่ประมาณ สามพัน ล้านบาทเองค่ะ
ก็ไม่ได้ต่างกันแบบว่าสามพัน
ขนาดนั้นใช่อันดับสามนะคะก็ไทยเบฟคุณเจริญสิริวัฒนภักดี
อย่างที่เรารู้ว่าคุณเจริญบ้านของไทยเบฟเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะเครื่องดื่ม

แต่ปรากฏมีอสังหารินทรัพย์มีเครื่องมีหลายอย่างที่เป็นธุรกิจของเขา

ใช่ตอนนี้อยู่ที่ สามจุดเก้าสี่ แสนล้านบาทค่ะ
อันดับสี่เป็นของคุณสหรัฐรัตนาวดีจากธุรกิจพลังงาน
พี่กลางเขาก็แบบว่ามีการหลายอย่างว่า
ถือว่าเป็นหุ้นที่น่าจับตามองตลอดระยะเวลา
ก็มีการดิวแล้วแล้วก็ดิวน่าจะจบเร็วนี้แล้ว
ใช่ตอนนี้ทรัพย์สิน สามจุดแปดเจ็ด ล้านบาทสามจุดแปดเจ็ดแสนล้านบาทค่ะ

ของของเซ็นทรัลจะเป็นครอบครัวใหญ่พอสมควรค่ะ
แล้วตอนนี้น่าจะเป็นทั่วประเทศแล้วด้วยซ้ำไป
นี่ สามจุดเจ็ดสาม แสนล้านบาทนะคะ
อันดับหกคุณสมโพธิอาหุนัยกับครอบครัวค่ะ
แสนล้านบาทแต่จริงมูลค่าทรัพย์สินเขาเป็นหลักดอลลาร์
เป็นหน่วยดอลลาร์คือ สามจุดเก้า พันล้านดอลลาร์
แล้วก็มีคุณประเสริฐประสาททองโอสด
อันนี้เรารู้จักกันอยู่แล้วในเครือ โรงพยาบาล ทั้งหลาย ใช่สามจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์
ถูกต้องไหมฮะในเครือสายการบินบางกอกแอร์

ค่ะจริงแค่แบบโรงพยาบาลก็

เราก็รู้ว่าบางคนจะคิดแต่ว่าโรงพยาบาลกรุงเทพ
แต่ปรากฏเปาโลพญาไทยก็อยู่ในเครือของเขาหมดแล้ว
คือโรงพยาบาลทั่วประเทศใหญ่เนี่ยตอนนี้ก็แน่นอนว่า
อันดับหนึ่งของประเทศไทยในการเกี่ยวทำเกี่ยวกับ
โรงพยาบาลทั้งหมดสุขภาพเนี่ยก็คือประสาททองสด
ทำเมกะโปรเจกต์ก็คือปาร์คนายเลิศอะ

ปาร์คนายเลิศที่ตอนนั้นเออเขามีการซื้อที่ดินที่
ถือว่าเป็นการดิวซื้อที่ดินที่แพงที่สุดนะ

ที่จะเอาแบบว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยมารักษาตัวตรงนั้น
เพราะฉะนั้นก็ต้องดูเมกะโปรเจกต์ตรงนี้มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เหมือนกัน
อันดับ แปด คือคุณวานิชชัยวันค่ะ สามพัน ล้านดอลลาร์ หรือว่า หนึ่งแสนห้าพัน ล้านบาท
อันดับ เก้า คุณประจักษ์ตั้งคารวะคุณและครอบครัวนะคะ เก้าหมื่นแปดพันหกร้อย ล้านบาท

ทำให้หลังเนี่ยคือยอดของเขาเนี่ยมันแปลกอยู่อย่างนะ
เราจะเห็นว่ามหาเศรษฐีเนี่ยมีส่วนลดลงแก๊ปลดลงไปบ้าง
แต่ปรากฏว่าก่อสร้างกลับขึ้น อันนี้ก็แปลก
ช่วงแรกก่อสร้างก็หยุดไปเยอะเหมือนกันถูก
ค่ะ อันดับ สิบ ครอบครัวโอสถานุเคราะห์นะคะ
อันนี้เรารู้กันอยู่แล้ว สองพันเจ็ดร้อยล้านดอลลาร์
หรือว่าก็คือ เก้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ล้านบาท
เขาบอกปีนี้มีมหาเศรษฐีหน้าใหม่สามคนเกิดขึ้น
คือคนที่หนึ่งคือคุณอดีศักดิ์สุขุมวิทยาค่ะ
ติดอันดับ สามสิบเจ็ด แปดร้อยสามสิบห้า ล้านเหรียญหรือว่า
พันล้าน อืมหนักเหมือนกันเราโอเค อันดับ
อันนี้ติดอันดับที่ สี่สิบเก้า นะคะ สองจุดสามหก พันล้านบาท
แล้วก็คุณพงศักดิ์ธรรมทัศน์อารีผู้ก่อตั้งคลินิกเสริมความงาม

แล้วแล้วนี่ไม่มีเหรอสุชาติตันเจริญ

มีนั่นจนนี่เขามีทายาทที่ชื่อคชา
ต้องไปตรวจสอบทรัพย์สิน จริงๆคนถามว่าแล้วคุณมดดำล่ะคะมีกี่พันล้าน เห็นไหมเนี่ยมีคนต้องถามแน่ๆใช่ไหม มีแต่หนี้สินค่ะ
พรีเซนเตอร์ยี่สิบตัวหนี้สินตรงไหนแม่?

ค่ะ โอ้ย